สงกรานที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะอาจารย์รักเนี่ยได้มีการมาทักทาย
นะสำหรับดวงชะตาราศีนะครับให้กับแฟนรายการไปแล้ว
แต่บางคนเขาบอกว่าโอ้โหอาจารย์ทายมาเนี่ย
ดวงไม่ค่อยจะดีเลย จะทำยังไงมีวิธีแก้ยังไงบ้าง ถูก
อยากให้อาจารย์ช่วยบอกหน่อยฮะ คำพยากรณ์แห่งดวงชะตาตรงไปในทางร้าย
มันก็กลายเป็นดาบที่ไปประหัตประหารความเชื่อมั่นและกำลังใจ อืม
พอทายตรงไปในเรื่องดีแล้วคนที่ไม่มีวิริยะอุตสาหะก็รอ
ไม่ยอมทำอะไร ไม่ทำอะไร คือต้องคือฟ้าดินหรือจะอะไรก็ตามทีให้ผมมาเป็นโหร
หรือเป็นหมอดูเนี่ยนะ ผมต้องยืนอยู่ท่ามกลางเรื่องราวของบุคคลมากมายหลากหลายร้อย
หลายพันหลายหมื่นชีวิต สิ่งหนึ่งที่ได้เห็นคือ เราทุกคนปรารถนาความสุข
ความสำเร็จ ความร่ำรวยความมีชื่อเสียง ง่ายๆโลกธรรมที่มีแปดประการต้องการสี่
คือมีลาบมียศมีสันเสริญ มีสุข ไม่มีใครต้องการเสื่อมลาบเสื่อมยศ
มีทุกข์ใช่ไหมคนนินทาไม่ต้องการ เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะเป็นมงคลได้ก็คือบุญ ครับ
เราทำบุญแล้วบุญเราจะใหญ่พอที่จะลบล้างกรรมเก่าเราได้ไหม ไม่ได้
ในหนึ่งราศีที่ผมฟันทงไปว่าราศีเมษ ดวงชะตาเริ่มเปลี่ยนหลังสงกรานต์นี้ ครับ
ราศีเมษราศีกรกฎเริ่มดีอย่างเงี้ยแต่หลายคนที่อยู่ในราศีเมษก็ดี
แต่หลายคนก็ยังไม่ดีเพราะอะไร เพราะคนทุกคนย่อมมีกรรมเก่าของแต่ละคนไม่เท่ากัน
เปรียบประดุจภาชนะรองรับน้ำฝน เมื่อผมทายว่าฤดูนี้ฝนกำลังมา ครับ
คนมีภาชนะที่ไปรองรับในราศีเดียวกันต่างก็ไปจ้องรองรอรับ คือโอกาสที่เกิดขึ้น
คนพัชนะเล็กก็ได้น้อย คนพัชนะใหญ่ก็ได้มาก คนบางคนนอนรอฝนมันจะเข้ามาหาขันในบ้านตัวเองไหม
มันก็ไม่เกิดเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่หนุ่มกับมดดำเห็นผมตลอดในการดำเนินชีวิตคือทำบุญใหญ่
ถ้ามันคิดแบบนี้เนี่ย มันจะยากมันมีหลักพุทธศาสนาว่า
ถ้าจะทำบุญต้องทำบุญในเนื้อนาบุญที่ดี
การทำบุญมันประกอบด้วยผู้กระทำบุญคือเราเราเรา
ผู้รับในการทำบุญคือพระภิกษุสงฆ์ สัตว์สิ่งของบุคคลสถานที่มูลนิธิโรงพยาบาลคนป่วยคนเจ็บหรือคนอนาถานี่คือผู้รับ
ถามว่าทำบุญกับสัตว์กับพระอะไรได้มากกันแน่นอนทำบุญกับสัตว์คือเดรัจฉานไม่สามารถบรรลุธรรมได้
ทำบุญกับพระพระนี้เป็นสุปฏิปันโนพระดีย่อมเป็นเนื้อนาบุญที่ดี
ที่เราหวานบุญลงไปที่เราทำบุญลงไปเหมือนกับเราหวานข้าวลงในนา
มันจึงเป็นเนื้อนาที่เกิดดอกออกผลไง เข้าใจไหมเพราะฉะนั้นผมเพราะฉะนั้นจึง

ที่เขามีการสืบทอดจริงสำนักเรียนนั้น

ถ้าเกิดเราไปโปรยข้าวในดินที่ดี

ผลบุญมันจึงเป็นที่มาคำว่าเนื้อนาบุญ

มันยังประโยชน์กว้างขวางและยาวไกล
เช่น ทำบุญกับเจ้าคณะจังหวัดหนองคายท่านยังเอื้ออวยต่อสงฆ์ไปอีก
ประมาณร้อยหรือสองร้อยวัดในจังหวัดของท่าน เข้าใจไหม เพราะผมไม่รู้หรอกว่าอืม อืมอืม
วัดไหนดีไม่ดี มีชาวบ้านทุกคนว่าอาจารย์คะมาวัดโคกอีลุ่มของหนูหน่อยค่ะ
แล้วผมจะไปได้ไงมันเยอะแยะมากมายถูกต้องไหมผมไม่รู้หรอก
แต่เจ้าคณะจังหวัดท่านรู้ เขาจะไปจัดการเอง เขาจะไปแจกแจงเอง
นอกจากวัดที่ท่านดีแล้ววัดพระธาตุริพุนชัยดีแล้ว
ท่านจะไปแจกแจงในวัดที่เป็นวัดในปกครองท่านอีก

ท่านศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดเราศีลห้าเราไม่เชื่อท่าน
เราจะเชื่อใคร คือความหมายอย่างนี้เข้าใจ
บางคนเขาบอกว่าไปไหว้พระธาตุประจำปีเกิดมะดำเองเนี่ยเกิดปีมะเมีย
อืมก็จะไปไหว้ที่ชเวดากองบ่อย เสริมได้ไหม ไปวาดไปไหว้พระธาตุ
ประจำปีเกิดตัวเองเนี่ยเสริมได้ไหม มีคำถามก่อนว่า พระธาตุแต่ละ
พระธาตุสร้างด้วยอะไร สร้างด้วยศรัทธาเป็นบริโภคเป็นบริโภคเจดี
อืมเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นที่เป็นสิ่งที่เป็นตัวแทนของพุทธเจ้า
ยุคเริ่มต้นไม่ได้มีรูปพระเป็นรูปพระรูปพระเกิดขึ้นตั้งแต่พระเจ้า
อเล็กซันเดอร์มหาราชกรีกโรมันกรีกโรมัน
จึงเอารัฐธิของพวกโรมันกรีกเข้ามาในคราวที่แบบบุกเลยนะ
รพขึ้นมาในยุคหลังแต่ยุคแรกในการมี สิ่งแทนพุทธเจ้าคือเจดี
เพราะฉะนั้นเจดีจึงเป็น พุทธบูชาที่เป็นเครื่องลึกถึงพระเจ้าหรือ
คุณพระเจ้าตั้งแต่ยุคแรก ครับ เพราะฉะนั้นชเวดากองเป็นอีกที่หนึ่งที่มี
การบูชามาตั้งแต่ต้น วันนี้ทุกคนรู้ว่าชเวดากองคือพระธาตุประจำปีเกิด
ของคนเกิดปี มะเมียเป็นต้น เกิดปีอะไร พระธาตุหริภุญชัย มะเมีย ละกา
ลำพูนลำพูน สิ่งนี้มันเกิดจากอะไร
ถ้าลองไปศึกษาประวัติมดดำรู้ไหมสเวรากองเกิดจากอะไร อืม
เกิดจากที่เก็บพระเกษาธาตุ ไม่ใช่เท่านั้นกษัตริย์ทุกพระองค์ของพม่า
ถวายทองเท่า ถวายทองเท่าน้ำหนักตัว หรือสองสามเท่าเพื่อสร้างเป็นพุทธบูชา
รื้อวังออกแล้วสร้างวัดพระธาตุหริภุญชัย เอาวังไปอยู่รอบๆวัด แล้วก็เอาทองคำเท่าตัวเองผสมกับทองเหลืองทองแดงตีเป็นแผ่นทองหุ้มพระธาตุเจ้าหริภุญชัย แล้วอธิษฐานเอาไว้จากนี้ให้เพื่อเป็นตัวแทนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ครับ อืม
ใครผู้ใดมาเห็นพระธาตุนี้มาบูชาพระธาตุนี้จงมีแต่ความจำเริญ
เขาอธิษฐานไว้ตั้งแต่การสร้าง ทีนี้ทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่า
ว่าพระธาตุไหนต้องไปราศีไหนอะไรยังไงเนี่ยฮะ
อย่างผมปีเกิดปีละกาก็ไปฮริพุนชัย เขามีกำหนดไว้เลย
คนเกิดปีอะไรต้องไปไหว้พระธาตุอะไรเพราะฉะนั้นมันเป็นที่มา
มันไม่ใช่แค่พระธาตุนะพระพุทธบาทด้วยนะ ในสมัยเด็ก
อาจารย์จำได้เลยเด็กตอนสมัยที่ยังอยู่ชั้นประถมเลย
เราตื่นมาตีสี่เพราะอะไรเรานอนกับย่าทีนี้เมื่อตื่นมาเนี่ยเอ๊ะ
วันนี้ญาติย่าทำไมถึงแบบเก็บแบบเก็บข้าวของเก็บกระเตงหมาก
เก็บอะไรอย่างเงี้ยย่าจะไปออกตีห้าไปไหว้พระพุทธบาทสระบุรี
ชีวิตครั้งหนึ่งถ้าไปไหว้แล้วย่าจะได้ขึ้นสวรรค์
นี่เป็นความเชื่อเลยนะเราจำได้แม่นเลยย่าแล้วทำไมย่าต้องเอาผ้าห่อกระตุงกระเตงหมาก
เดี๋ยวลิงมันแย่งหมากย่าเราจำได้เลยเราจำได้เลยแล้วย่าก็บอกว่า
หลานจำไว้นะชีวิตของเราที่เป็นคนชาวพุทธเนี่ยนะ
จะต้องไปไหว้พระพุทธบาทสลับ มันจะได้ขึ้นสวรรค์
จริงแล้วมีหลายที่ด้วยใช่ไหม มีหลายที่ พระพุทธบาทที่สำคัญสระบุรี
ในสระบุรีมีพุทธฉายอีกที่สำคัญนะมีวัดถ้ำดาวเขาแก้ว อืม
มีอะไรมีสถานที่มากมายที่ศักดิ์สิทธิ์แต่เป็นอย่างนี้นะหนุ่ม
สถานที่ที่แบบนี้ถ้าเรามามองดูดีนะมองดูดีว่ามันคือความเชื่อของคนในยุคเราเนี่ย
เท่านั้นหรือไม่ใช่มันเกิดตั้งแต่โบราณการก่อนพอพอเราโตมารู้ความนะโอ้โห
มันมีประวัติเลยนะพระเจ้าประสาททองทรงล่องเรือจากกรุงศรีอยุธยามาลงที่ท่าน้ำ
แล้วทรงช้างเปลี่ยนเครื่องทรงเป็นชุดขาวรับศีลห้าสมาทานศีลห้า
รับจากพระสงฆ์ที่เป็นเจ้าคณะมณฑลหลังจากนั้นจึงเดินทางด้วยชุดขาว
เพื่อนามัศกาลพระพุทธบาทโอ้โหนี่เขาถือว่าสำคัญ
ให้ความสำคัญมันเป็นศรัทธาและเมื่อมาศรัทธาเสร็จ
เอ๊ะท่านมหามาตย์บันไดนั่นยังไม่ได้ซ่อม
เอาราชทรัพย์ส่วนเราซ่อมเสียแล้วอธิษฐานเลยจากนี้สืบไป
ใครผู้ใดมาใช้บันไดนี้บัวหามงคลบุญเกื้อกูล
ให้เขามีทางเดินที่มั่นคง เข้าใจไหม
มันฝังด้วยแรงศรัทธาพระธาตุเช่นเดียวกันพระธาตุทุกพระธาตุ
มันต้องฝังด้วยอธิษฐานศรัทธา อย่างปีฉลูเขาบอกให้ไป
พระธาตุลำปางหลวงจังหวัดลำปาง เนี่ย ปีขาน
ก็ให้ไปพระชาติช่อแห่ที่จังหวัดแพร่ ปีถอดแล้วครับ
ปีเถาะไปพระชาติแช่แห้งที่จังหวัดน่านฮะอันนี้คือตัวอย่าง
ไม่ใช่ต้องไปชเวดากองอย่างเดียว
ควรไปครับควรไปแล้วหาโอกาสไปเสียเพราะว่าอย่างน้อยสุด
ปลูกจิต ให้ลูกหลานคิดรักในพุทธสถาน
แม้เมื่อไม่ได้ให้ธรรมะอะไรมากมายแต่มันย่อมมีคำถามว่า
ทำไมเขาสร้างได้งดงามแบบนี้เขาสร้างเพื่ออะไรหนอ
เนี่ยแต่ก่อนเนี่ยผมก็ไปวัดพระธาตุบุญชัยผมก็ไม่เคยสนใจ
พอเราไปนานเข้าเอ๊ะทำไมใครสร้างมันทำไมใหญ่ขนาดนี้
แล้วเขาสร้างมายุคสมัยเดียวหรือเปล่าสุดท้ายเราต้องมาค้นประวัติ
โอ้โหพอค้นประวัติแล้วมันลึกมากเลย มันลึก อืม
พระธาตุจะมีปฏิหารทุกพระธาตุชเวดากองพระธาตุแช่แห้ง
พระธาตุลำปางหลวงพระธาตุศรีจอมทองทุกพระธาตุมีปฏิหารหมด
ตั้งแต่ไทยลาวกัมพูชาพม่าเราจะยึดหลักสงการเนี่ยเป็นการเปลี่ยนดวง
อย่างที่เราพูดกันไปตั้งแต่เทปก่อนหน้านี้ เราขอสักนิดนึงฮะ มาถึงนี่ละ
ผ่าน สงกรานต์ มาแล้ว สิบสองราศีจะเป็นยังไงกันบ้างเราเริ่มตั้งแต่ราศีที่หนึ่งคือราศีราศี เมษฮะ เอาสั้ นๆสั้นๆ เริ่มจาก
คือราศีเมษเนี่ยพระอาทิตย์กำลังโคจรเข้าทัพเรือนชะตาจะมีเกณฑ์ชีวิตเกิดความสว่าง
เกิดเห็นทางเกิดช่องทางอย่าลังเลลุยสำเร็จฟะทง
พฤศพเนี่ยเป็นเวลาของชิดที่กำลังจะมีโอกาสได้เงินก้อน
แต่เป็นการได้เงินก้อนจากตัวเองลุยทำ
ใครค้าใครขายใครทำเรื่องธุรกิจบริการเป็นโอกาสที่ดี
ใครเป็นดารานักแสดงราศีพฤศพในกำลังดี
แต่ความรักเศร้าเนี่ยนะตัดความรักทิ้ง

เพราะฉะนั้นลุยงานแล้วได้เงิน

ราศีมิถุนเป็นเวลาชีวิตที่ต้องวางแผนให้รอบครอบ

อย่าคิดผลีผลามจะพลาด
ราศีกรกฎเป็นราที่ดีที่จะลุย

อย่าเรื่องเยอะ

และที่สำคัญแฟนหรือคู่ครองเนี่ย
จะค่อยตามจิกตามจี้ตามสอบ
ดังนั้นถ้าเกิดใครราศีกรกฎมีนอกมีใน

ลุยเรื่องงานอย่างเดียวรวยฟันธง มีนอกมีในเปล่า อ้าวไม่มีแล้ว โอ้ นะฮะไม่มีไม่มีแล้วต่อไปครับต่อไป ตอนนี้ไม่มีแล้ว ไม่มีแล้วแปลว่าเคยมี อย่าไปยอมรับสิอย่าไปยอมรับในอดีตนู่นสมัยโบราณ
ต่อเลยฮะต่อจากราศี
ราศีสิงศ์ตอนนี้มีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่
เงินที่คิดว่าจะได้แล้วไม่ได้ตอนนี้จะได้

แต่เขาได้มาเขาจะไปดาวน์รถให้ผู้ชายนี่ทำยังไง
คือเวลานี้จะเป็นโอกาสของมดดำ
เมื่อคนที่อยากได้เงินและมีเงิน
เมื่อมีเงิน เข้ามาหมอบเข้ามาคานเข้ามาเต็ม
คราวนี้เป็นราศีที่คู่หรือคนรักหรือคนที่ไปต้องใจจะมาสยบฟันทอง
ราศีกันดวงชะตาตอนนี้นะครับกำลังดีมาก
อย่าปล่อยให้เวลาผ่านไปในทุกนาที
คิดสร้างสรรค์และกระทำจะน้อมนำมาซึ่งงานเงินและโอกาสที่ดีฟันธง

มันเป็นราศีที่ไล่กันมาติดติด
คือโอกาสในงานในเงินในความสำเร็จที่เกิดขึ้นเหมือนต้นปีที่ผ่านมาจะเกิดขึ้นอีก

ลัคนา ก็จะดีมากเลยนะ ลัคนาตุล

จะดีมากถ้าลักษณะราศีตุลจากนี้ไปสามปีหนี้หมด

เอาละ ต่อไป ต่อไป

ราศีพิจิกษ์ตอนนี้นะครับดวงชะตาปลอดโปร่งโล่งใจสบายใจขึ้นเยอะเลยนะครับ
เพราะฉะนั้นเมื่อสบายใจแล้วก็ขอให้หาโอกาสที่จะทำอะไร
เพราะมันเกิดอาการมึนงงมาระยะเวลาหนึ่งจากนี้

ราศีธนูตอนนี้เนี่ยดวงชะตาเนี่ยมันเกิดอาการนี้ครับ
มันเกิดอาการสงะสงแงะครับ
เพราะดาวประจำตัวโคจรถอยหลังจะเดินหน้าวันที่สิบเจ็ดมิถุนายน
มิถุนายนเพราะฉะนั้นคนเกิดราศีธนูเนี่ยตอนนี้น่ะ
แกล้งป่วยได้สง้อสงแงะนิดหน่อยได้เพื่อออดอ้อน
ออดอ้อนแฟนคลับออดอ้อนคนนู้นคนนี้คนนั้น
จริงแล้วตัวเองนั้นมีแผนสองครับ

จากนี้จะประสบความเร็จหนึ่งธันวาคมปีนี้เป็นต้นไป
วกไปห้าปีราศีธนูจะรวยมาก
ฟันทง ต่อด้วยราศีมังกรฮะ
ไม่รู้สึกอะไรเลยเหรอก็ลักษณะธนู ลัคนาธนู

เพราะปีที่แล้วดวงตกปีนี้ตอนนี้เริ่มต้นดีมาก
ทุกอย่างงานเข้าเป้าบริวารช่วยเหลือ
ทุกอย่างราบรื่นเดินหน้าฟันทง กุม
ราศีกุมเนี่ยจะมีสภาวะอย่างหนึ่งครับ
จะมีโอกาสได้เดินทางไกลการเดินทางไกลจะเปลี่ยนชีวิต
จะทำให้เห็นบรรยากาศชีวิตเรื่องราว
และจะทำให้เดินออกจากความเศร้า สุดท้ายราศีมีนฮะ ราศีมีนจะเจอความรักจาก
ร่วมชาติร่วมภพ จะได้ประสบพบเจอก่อนหกกันยายนตั้งแต่สงกรานต์นี้เป็นต้นไปฟะดง

เราก็มาร่วมเช็คดวงพร้อมกับมูเตรูไปพร้อมกัน เป็นระยะ
เป็นระยะเนอะ เป็นระยะระยะ ดูไทยรัฐทีวี เปิดช่อง สามสิบสอง